ช่วงนี้ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีค่ะ
ไก่ค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ
จำได้เมื่อวานนี้คุณชนะแอบกระซิบถามหมอไก่ไปว่าวันนี้จะพูดถึงราศีที่เหมือนทำเงินแล้วจะรวยจากการขายออนไลน์
ใช่เลยค่ะเขาเรียกว่าเป็นสามราศีที่มีโอกาสรวยจากงานออนไลน์ค่ะ คือ
ราศีแรกมาเลยครับ
ราศีแรกนะคะที่มีโอกาสรวยจากโลกออนไลน์นะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤกษกนั่นเองค่ะ
ราศีพฤกษกค่ะ ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะเขาเรียกว่าดวงดีตั้งแต่ตอนที่ดาวพระฤหัสบดีมีการย้ายราศี
ใช่เลยค่ะเพราะว่าดาวพระหัสบดีเนี่ยมีการย้ายเข้าสู่เรือนกรรมะ เรือนกรรมะเนี่ยหมายถึงว่าเป็นเรือนแห่งการงาน
เพราะฉะนั้นการงานของเขาเนี่ยปังแน่นอนอยู่แล้วนะคะการงานดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือไม่ออนไลน์จริงก็ถือว่าดีทั้งหมดนะคะ
แต่ถ้าจะเป็นออนไลน์ดีมาก ใช่ค่ะเพราะว่าดวงของเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับพระราหูนะคะก็คือพระราหูทับดวง จะดีมาก
พระราหูหมายถึงว่าความไม่มีตัวตนไม่มีหน้าร้านอะไรมองไม่เห็นอะไรพวกนี้นะคะก็คือหมายความว่า
ถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ยทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับออนไลน์ ออนไลน์สักนิดนึงหรือว่าออนไลน์เยอะๆ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะอืม ครับ
ส่วนราศีต่อไปที่มีเกณฑ์รวยจากงานขายออนไลน์ก็คือ ราศีกรกฎค่ะ มาอีกแล้วดวงดีจริงๆช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎมาอีกแล้ว
ดวงเขาดีมากเลยนะคะชีวิตของเขาเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าติดอยู่นิดนึงสำหรับชาวราศีกรกฎ
ดวงของเขาเนี่ยจะมีความผันแปร ผันแปรผันแปรก็คือไม่ค่อยมีความแน่นอนบางช่วงก็ดีบางช่วงก็ไม่ดีนะคะ ผันแปร
แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจว่าอนาคตจะเป็นไงตอนนี้ดีดีแน่นอน

ใช่นะคะในตอนนี้นะคะก็ถือว่าการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะการงานถือว่าดีนะคะ
เขาเรียกว่าดวงขึ้นแบบงง ขึ้นงงเหรอคะ งงยังไง ขึ้นแบบงง
ดวงขึ้นแบบงงๆนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบงงๆ คือเหมือนกับว่างานบางอย่างที่คิดว่าหุยมันยาก ค่ะ
ช่วงนี้มันไม่น่าจะได้แต่ก็เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นดวงม้ามืด
อยู่ดีก็เหมือนก็เข้าเส้นชัยแบบงงหมายถึงว่าเจ้าตัวเขาอาจจะยังแบบเฮ้ยไม่แน่ใจเลยว่าเฮ้ยจะได้ไหม
อาจจะต้องบอกว่าเขาเก่งอยู่แล้วแต่บวกเฮงเข้าไปด้วย ช่วงนี้เฮงด้วยก็เลยจะ
มาแบบงงแต่รับรองว่าช่วงนี้มาแน่สำหรับกรกฎนะคะ
ส่วนราศีต่อไปที่มีเกณฑ์รวยจากการขายออนไลน์ก็คือ
ชาวราศีพิจิกค่ะ ใช่เลยค่ะ ราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยดีมากนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองนะคะ
สงสัยต้องเปลี่ยนจากกระเป๋าสตางค์เนี่ยเป็นกระสอบแล้ว อุ้ย เอาไว้ใส่ตังค์เลยเหรอ ต้องใช้กระสอบเก็บในช่วงนี้
เขาเรียกว่าโหเงินเงินมา ใช่นะคะก็คือชาวราศีพิจิกเนี่ยจะสามารถมันสามารถ make money นะคะเข้ากระเป๋าได้มาก นะคะในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยและถ้า เงินเป็นถุงเป็นถัง ครับ
แต่อย่างนี้ค่ะหมอไก่ราศีอื่นเขาอยากจะรู้ว่า
มีเคล็ดลับยังไงที่เราจะปั้นธุรกิจออนไลน์

ให้มันปังกว่าเดิมบางคนบอกว่าเหมือนจะง่ายแต่ยากเหมือนกันนะคะ

การที่เหมือนกับว่าเราจะปั้นธุรกิจออนไลน์ของเราให้ปังนะคะ
อย่างแรกเลยสิ่งแรกที่สำคัญมากนะคะ

สีธีมสีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ
เพราะว่าเป็นสิ่งแรกนะที่ตาเราเห็นนะในเรื่องของสีนะคะ
เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกสีที่มันเป็นมงคลกับชีวิตของเรา

แต่ว่าเราเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงบางสีที่มันไม่เป็นมงคลนะคะ
คือการที่เราเนี่ยใช้สีที่มันไม่เป็นมงคลเนี่ย
ไม่ใช่แบบว่าจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยการค้าการขายของเราเนี่ยโอ้โหมันร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะดูตามวันเกิด
อย่างแรกนะคะก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ
คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงในพวกสีพวกสีน้ำเงิน
ฟ้าน้ำเงิน ฟ้าน้ำเงินวันจันทร์วันจันทร์ นะคะวันจันทร์เนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกสีแดง
วันอังคารเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกสีขาวเหลืองอะไรโทนขาวอะไรพวกนี้
ถ้าทำเว็บไซต์ขาวเนี่ยไม่เอานะคะ
แล้ววันพุธนี่ต้องแบ่งกันด้วยนะกลางวันกลางคืน
ใช่นะคะคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะก็คือให้หลีกเลี่ยงเป็นพวกโทนสีชมพู
พูเนี่ยไม่เอาเลยนะคะหวานแหววคิตตี้ไม่เอาเลยค่ะ

กลางคืนนะคะให้หลีกเลี่ยงพวกสีน้ำตาลหรือว่าสีส้มพวกเอิร์ธโทนโทนอุ่นอะไรพวกนี้ไม่เอา

คนที่เกิดในวันพระรหัสบดีนะคะไม่ถูกฉลกกับพวกสีดำหรือว่าสีม่วงสีเทาดำอะไรพวกนี้โทนแบบตุ่นๆอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย

คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงเป็นพวกสีเทาบอลเงินบอลทองอะไรพวกนี้หลีกเลี่ยงให้ให้หนีไกลเลย

วันเสาร์เนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงพวกสีธรรมชาติสีเขียวอะไรพวกนี้คือไม่เอานะคะ
ถ้าสมมุติหลีกเลี่ยงสีตามนี้ได้ถือว่าดีแล้ว
นั่นคือไปลองปรับใช้กันดูนะครับ
สามารถนำไปใช้กันได้สำหรับทุกคนที่อยากจะทำออนไลน์
ยังไงเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนด้วยนะคะ